ถือว่าเป็นปีที่ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเลยตื่นตาตื่นใจกับปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นปีที่มีจำนวนลูกไฟเกิดขึ้นมากที่สุดเลยนะครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอรัตนวาปีมีจำนวนลูกไฟเกิดขึ้นเกือบสามร้อยลูกนะ
แต่เขามาไม่พร้อมกันนะท่านต้องนั่งดูไปเรื่อยนะครับ
ส่วนที่อำเภอโพนพิสัยเกิดขึ้นกว่าร้อยลูก
อำเภออื่นรวมแล้วเกือบแปดร้อยลูก
ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นในปี๒๕๕๙
พบปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคเกิดขึ้น
ที่อำเภอโพนพิสัยและอำเภอรัตนวาปีรวมสองอำเภอ
ปีห้าเก้าขึ้นแค่ร้อยเจ็ดสิบลูก
ปีห้าแปดที่อำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอโพนพิสัย
และที่อำเภอรัตนวาปีรวมสี่อำเภอเกิดขึ้นกว่าห้าร้อยลูก

หลายคนก็นอกจากไปทำบุญตักบาทตามความเชื่อทางพุทธศาสนาแล้วนะครับ
ก็คงมีไม่น้อยที่จะเฝ้าดูปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค

เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีเจ็ดจุดในการชมบ้างไฟพญานาค
ซึ่งไม่ใช่มีแค่หนองคายบึงการนี่ก็ดูได้

เริ่มกันที่จุดแรกค่ะที่อำเภอพลพิสัยจังหวัดน้องคายค่ะ
ที่แรกเป็นจุดยอดนิยมที่สุดเลยนะคะในการไปดูบ้างไฟพญานาค
บริเวณพุทธอุทยานานาชาติค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่เมื่อสองปีก่อนมีการบันทึกว่าพบบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นมากที่สุดนะคะ
แล้วก็เป็นจุดที่มีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนามีการปล่อยโคมลอยด้วย

คือวัดไทยและริมแม่น้ำโขงตลอดตัวเมืองโพนพิสัยเลยนะคะ
ซึ่งถือเป็นจุดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุด
เป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองบาดาน
สัญลักษณ์ของการชมบ้างไฟพญานาคเพียงแห่งเดียวเลยค่ะ
และเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมการบวงสวงการแสดงงานวัดตามประเพณี
อีกหนึ่งสถานที่ในอำเภอพลพิสัยที่คนจะได้ชมกับธรรมชาติสวยงามไปพร้อมๆกับบั้งไฟพญานาค
ก็คือที่บ้านหนองกุ้งนะคะ
บริเวณจุดชมวิวแม่น้ำสองสี
ซึ่งปากแม่น้ำงึมของสปลาวก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะคะ
อันนี้คือจุดแรกอำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
จุดที่สองค่ะอยู่ในอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะคะ
มีจุดชมบ้างไฟพญานาคหลายจุดที่มีชื่อเสียงไม่แพ้อำเภอพลพิสัยค่ะคุณผู้ชม
ก็คือที่บริเวณบ้านน้ำเป ซึ่งเป็นจุดที่มีการทำถนนริมแม่น้ำโขงนะคะ
ดังนั้นก็สามารถชมบ้างไฟได้ตลอดลำน้ำเลย
บริเวณบ้านท่าม่วงค่ะจุดนี้มีบันทึกไว้ว่าพบบ้างไฟพญานาคมากที่สุด
มากที่สุดในโลกเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเขามีหลายที่ใช่ไหม

อีกจุดหนึ่งค่ะที่คนไทยและชาวลาวนิยมไปดูบั้งไฟพญานาคก็คือบ้านโพนแพงและบ้านอาญา
มักพบรอยพญานาคริมแม่น้ำด้วยนะคะ
อันนี้เป็นรายงานแจ้งมาว่ามักมีแบบนี้แล้วก็เป็นข่าวอยู่บ่อยๆอะค่ะ
ว่าเห็นรอยพญานาคนะคะเป็นที่ตั้งของวัดที่อยู่ขนานกันสองฝั่งแม่น้ำโขง
ฝั่งลาวเนี่ยเขามีวัดพระบาทโพนสัน จุดนี้ก็เลยสวยมากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าฉากหลังจะเป็นภูเขาควายภูเขาขนาดใหญ่ของลาวอะค่ะ
ฉากหลังแล้วก็ตรงกลางเป็นแม่น้ำแล้วก็จะดูบ้างไฟพญานาคเนี่ย คือจะงามมากครับ
จุดที่สามอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ
บริเวณจุดชมอ่างปลาบึกบ้านผาตั้ง เป็นจุดที่มีภูมิประเทศสวยนะคะ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณ เก้าสิบห้า กิโล
จุดที่สี่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย จุดชมบั้งไฟพญานาคอยู่ที่วัดหินหมากเป้งค่ะ เป็นวัดที่สร้างบนโขดหินริมแม่น้ำโขง
เคยเป็นวัดของหลวงปู่เทศเทศรังศรีพระสงฆ์สายพระป่าหลวงปู่มั่นนะคะ
จุดที่ห้าก็คืออำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ
บริเวณแก่งอาหงและวัดอาหงศิลาวาส
จุดนี้เป็นจุดที่ชมบ้างไฟพญานาคได้มากที่สุดในจังหวัดบึงกาล
ก็เลยเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ
ครับ จุดที่หกที่ท่านไปชมได้นะครับคือที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ที่บริเวณริมแม่น้ำโขงบึงโขงหลงแล้วก็หาดคำสมบูรณ์
ทั้งสามสถานที่อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบึงการประมาณแปดสิบกิโลเมตร
เป็นจุดชมบ้างไฟพญานาคที่ตรงนี้มีบรรยากาศความเป็นธรรมชาติสูงมาก
แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับจุดที่เจ็ดที่อำเภอปากฆาตจังหวัดบึงกาล
คือบริเวณริมแม่น้ำโขงซึ่งหาก เรียงลำดับการชมบ้างไฟพญานาค
จังหวัดบึงกาลจะยกให้ที่นี่เป็นสถานที่อันดับที่สองของจังหวัดบึงกาลนะฮะ
อยู่ห่างจากจังหวัดบึงกาลประมาณสี่สิบกิโลเมตร
นี่นะครับท่านก็ไปชมได้นะครับ
จากทั้งเจ็ดจุดชมบ้างไฟพญานาคในคืนวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ที่อำเภอเมืองหนองคายก็มีการจัดกิจกรรมเยอะแยะก่อนวันออกพรรษา
ไม่ว่าจะเป็นการไหลเรือไฟจากวัดสำคัญต่างๆการแสดงแสงสีเสียงเปิดตำนานตามความเชื่อบั้งไฟพญานาค มีอาหารมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ ท่านที่จะไปชมคืนวันพรุ่งนี้เนี่ย ค่ะ
ต้องไปจับจองพื้นที่ตั้งแต่นู่นนะฮะบ่ายสามบ่ายสี่เขาไปจองกันแล้ว
ถ้าใครไม่มีโอกาสเดินทางไปหนองคายหรือไปบึงกาลนะคะ
ก็ดูหน้าจอไทยรัฐทีวี เดี๋ยวเรามีภาพมาให้ชมนะคะ ครับ